ข้างหลังเขาแหงน่ะ เนี่ยครับเห็นซอยผมเขาใส่เข้า

ออกมาข้างนอกเลยน้อง

ปล่อยอะ ปล่อยแล้ว อะอะพอแล้ว

เอามาข้างนอกมาข้างนอกเอามาข้างนอก ระวังเอง จับดี เออ
ไอ้น้องคนนี้อีกแล้ว

อ่าค่อยๆใส่